ได้เวลาตรวจสอบสภาพอากาศในบ้านเราแล้วคุณทำไมฮะหนาว

ตอนนี้อุณหภูมิในบ้านเราก็ดูเหมือนสูงขึ้นเล็กน้อยนะ
นะครับภาคเหนือก็ไม่ค่อยหนาว
แต่เมื่อกี้ที่สหรัฐยังมีเรื่องของพายุหิมะอยู่เลย
นะครับดังนั้นต้องถามคุณคุปตนัน
เพราะว่ารู้ทั้งสภาพอากาศโลกสภาพอากาศไทยด้วย

ก็ต้องติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ

สำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในระยะนี้
เพราะว่าตอนนี้เองหลายจุดหลายพื้นที่
ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้น
อย่างที่ต่างประเทศเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ

แล้วนะครับหลังจากที่เมื่อช่วงวันที่ยี่สิบ

เขาเป็นวันที่เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
ดังนั้นช่วงเดือนมกราคม
ถือว่าเป็นช่วงที่หนาวเหน็บที่สุดในรอบปีของเขา

ที่สหรัฐอเมริกาจะมีลักษณะเป็นทะเลสาเป็นอ่าวเยอะ
แล้วก็ถ้าหากมีลักษณะของกระแสลมที่มีการหมุนวนเกิดขึ้น
ก็จะมีการเอาความชื้นจากทะเลสาบขึ้นมาด้วย

ก็จะทำให้เกิดลักษณะของเป็นพายุหิมะแบบนี้เกิดขึ้น

แล้วก็เป็นอุปสรรคในการใช้รถใช้ถนนแบบนี้
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเอง
หลายปีที่ผ่านมาเราคงเคยเห็นแบบเป็นภาพที่
มีลักษณะของพายุที่พัดมาแล้วก็ทุกอย่างกลายเป็นน้ำแข็งหมด
ก็เป็นลักษณะของความเย็นที่เข้ามา
พร้อมกับความชื้นที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศดังกล่าวเกิดขึ้น

แต่ที่ไทยหลายคนสงสัยว่าเราจะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็น
เหมือนเดือนที่แล้วหรือเปล่า
มีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
วันนี้มีสิ่งนี้มาให้กับทุกคนได้ค้นหาคำตอบกัน

ปัจจัยตอนนี้ก็คือเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูง
ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรา
ตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังจะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนอ่อนกำลังลงแบบนี้ก็จะทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

ก็คือเรื่องของความชื้นที่เข้ามาแทนที่
ก็จะเริ่มเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ติดทะเลมากยิ่งขึ้น
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสาน
ก็จะเริ่มมีลักษณะอากาศร้อนอบอ้าวมากยิ่งขึ้น
ภาคใต้ครับหลังจากช่วงที่ผ่านมาฝนตกอย่างต่อเนื่องคลื่นแรง
หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์คลื่น
สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ก็จะอ่อนกำลังลงนะครับ
แต่ก็ยังมีกระจายตัวอยู่บ้างในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยสักส่วนใหญ่นะครับ
แน่นอนการอ่อนกำลังลงของบริเวณความกดอากาศสูง
ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้มีลักษณะของหมอกเกิดขึ้น
ในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ใครที่จะสัญจรใช้รถใช้ถนนในช่วงเช้า

เพราะว่าหมอกที่หนาอาจจะทำให้ทัศนวิสัย
ในการมองเห็นย่ำแย่ ลงได้นะครับ
นี่คือการคาดการณ์ลักษณะการเกิดฝนในวันนี้
แยงขึ้นไปนะครับผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

โดยเฉพาะตอนบนส่วนในวันพรุ่งนี้

ก็จะสังเกตนะครับว่าภาคเหนือเนี่ย
มีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ช่วงวันที่

วันที่เจ็ดที่แปดจะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนเนี่ย

คริสต์มัสที่ผ่านมาและที่สำคัญครับ

วันที่เก้าลมก็จะเริ่มแรง

น้ำเงินเนี่ยไม่ได้ลงมาแตะเมืองในของเรา

แต่ว่าถ้าหากเราคำนวณต่อไปนะครับจะพบว่า
สีน้ำเงินเนี่ยค่อยมีการแพลลงมา
ปกคลุมเมืองไทยของเราอีกครั้งไปดูวันที่สิบสองครับ
พบว่าสีฟ้ามีการปกคลุม

เดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่นะครับสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ
ค่อยมีการพุ่งเข้ามา

ส่วนสีฟ้ามีการแพลลงมา

ก็คงต้องติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่อง

จากสภาพอากาศแล้วก็ปัจจัยที่เกิดขึ้น

จากใครที่จะใช้ชีวิตในไทยแล้ว
ต่างประเทศเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลง
อย่างไรกันบ้างเพื่อที่จะได้วางแผนเดินทาง

เพื่อให้มีความแข็งแรงรับปี

สวัสดีครับสวัสดีครับ